ส่วนที่พระนครศรีอยุธยาอย่างที่ทราบกันว่า
สถานการณ์น้ำท่วมหนักเป็นมาระยะหนึ่งแล้ว
ก่อนที่อื่นเลยปรากฏว่าวันนี้เนี่ยเกิดการเผชิญหน้ากัน
ระหว่างชาวบ้านสองกลุ่มที่ไม่เห็นที่เห็นไม่ตรงกันนะคะ
ว่าจะเปิดหรือว่าจะปิดประตูระบายน้ำบางกุ้งดี
เผชิญหน้ากันในครั้งนี้ก็ทำให้เกิดการปะทะคารมกันขึ้น
แต่ว่าสุดท้ายจบลงด้วยดีค่ะ
มากมายแต่พวกคุณยังไม่ได้ฟังคุณคิดว่า
เอางั้นมาคิด เอาพูดถึงข้อดีข้อเสียก่อนดีกว่า มาคุยกันใหม่ได้ไหมอันนี้อันนี้ผมผมผมผมหารือแค่นั้นเอง
เพราะว่าสุข ทุกคนได้รับผลกระทบหมดเลยครับ ไงน้ำเหนือมันมามันก็ มันมา ท่วมอยู่
เผชิญหน้ากันระหว่างชาวบ้านสองกลุ่มเนี่ยค่ะ
ในอำเภอบางบานต้องมาเป็นตัวกลาง
ในการเชื่อมฟังเหตุผลกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
สองกลุ่มนี้กลุ่มแรกมาจากตำบลบ้านกลุ่ม

กลุ่มนี้อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา

ก็รวมตัวกันมาเฝ้าประตูระบายน้ำบางกุ้ง
กลัวว่าจะมีการปิดประตูระบายน้ำ

ถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะทำให้น้ำท่วมพื้นที่เหนือ

ตรงนี้เป็นชาวบ้านตำบลทัพน้ำ
ตำบลพุทธเหล่าอำเภอบางปะหัน

กลุ่มนี้เขาอาศัยอยู่ในทุ่งรับน้ำ
มาเพื่อที่จะมาขอให้ปรับลดประตูระบายน้ำบางกุ้ง

เพราะว่าที่ผ่านมาพอเปิดประตูระบายน้ำ
น้ำก็ล้นตลิ่งแล้วเข้าไปท่วมในพื้นที่
เขาบอกว่าเขาได้รับความเดือดร้อนมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ
ทั้งสองฝ่ายที่อยากจะให้เพิ่มลด
การระบายน้ำไม่เท่ากันเนี่ยนะคะ

แล้วก็บรรยากาศก็ดูไม่ค่อยดีนะคะ
ทั้งสองฝ่ายมีท่าทีตึงเครียด

จึงมีการส่งตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง

มีเจ้าหน้าที่กรมชลประธานเป็นคนกลาง

อย่างคุณนรงเนี่ยนะคะซึ่งเป็นชาวบ้านตำบลบ้านกลุ่มบอกว่า
ตำบลบ้านกลุ่มเนี่ยก็น้ำท่วมบ้านเหมือนกัน
ถ้าปิดประตูระบายน้ำน้ำมันก็ท่วมหนักกว่าเดิม

ก็ขอให้เห็นใจกันหน่อยค่ะ
ถ้าจากปีห้าสี่เทียบกันว่าปีห้าสี่เนี่ย

ขอย้ำว่าพื้นชั้นสองนะครับประมาณร้อยกว่าหลังคาเรือน
แต่ปีนี้ท่วมกว่า สามร้อย กว่าหลังคาเรือน
ถ้าน้ำมันลดไปอีกห้าสิบเซนเขาอยู่ได้
แล้วเขาก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการยกพื้นเพิ่ม
แต่ถ้าเกิดคุณมาปิดน้ำ แล้วคุณจะช่วยอะไรเราล่ะ

แต่ว่าการบรรเทาจิตใจมนุษย์คนเรา
มันต้องการบรรเทาจิตใจช่วยกัน
ที่ผมปล่อยไปเนี่ยผมไม่ได้ปล่อยให้คุณเดือดร้อน
ถ้ามันมากนักเราก็บรรเทาบ้าง
แต่ว่าบอกให้ปิด เราเดือดร้อนครับ
นี่ค่ะก็คือเดือดร้อนมาระยะหนึ่งแล้ว
แต่ถ้าทั้งสองฝ่ายคุยกันไม่มีคนกลางนะคะ

นี่ท่านในอำเภอบางบานผมเจอเมื่อวาน
ใช่ คือวันนี้ท่านต้องลงไปเป็นตัวกลางเลยค่ะ
แล้วก็หาวิธีให้ทั้งสองฝ่ายมีการแบบเฉลี่ยทุกข์แบ่งบันสุขกัน
ให้เกลี่ยกันเข้าไปแล้วให้อีกฝ่ายหนึ่งรับได้นะคะ
ร้อยตำรวจโทหญิงสายสุนีไกรนราค่ะในอำเภอในอำเภอหญิงนะคะ
ก็เป็นตัวกลางเจรจานานกว่าสามชั่วโมง
ปรากฏว่าทุกอย่างก็ได้ข้อยุตินะคะ
ขอให้ชาวบ้านผ่อนปลนเอาอย่างนี้คนละครึ่งทางแล้วกัน
เปิดประตูระบายน้ำบางกุ้งให้อยู่ที่เมตรสิบเซน
เพื่อลดการระบายลงทุ่งรับน้ำ
แล้วเดี๋ยวอีกเจ็ดวันมาประเมินกันอีกครั้งหนึ่ง
เพิ่มหรือจะลดยังไงก็มาประเมินกันใหม่ต่อไป
ก็ช่วยบรรเทาทุกข์ของพื้นที่รับน้ำลงได้ประมาณหนึ่ง
คุณผู้ชมครับสิ่งที่ชาวบ้านพูดไปพูดจริงฮะ

ตอนนี้ในบ้านเนี่ยชั้นสองนะ มันเทินขึ้นมาอีกไม่ได้แล้ว
ถ้าเทินขึ้นมาอีกไม่ได้เนี่ยต้องอยู่หลังคากันแล้วนะครับบางบานเนี่ยนะฮะ
ส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้แก้ปัญหาผ่านไปด้วยดีครับ